มีเจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวชื่อดังแถวดอนเมืองนะฮะ
มีคนที่แต่งกายเหมือนกับตำรวจเนี่ยอ้างว่าเป็นตำรวจตม ค่ะ
มาจับกลุ่มแรงงานต่างด้าวที่เป็นคนงานของร้านของเธอ
แต่เธอบอกว่าเธอขึ้นทะเบียนถูกต้องทุกคนนี่นะ
แล้วมาจับได้ยังไงไปดูเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะฮะ
อันนี้ในคลิปของเธอนะฮะที่เธอตั้งข้อสังเกตว่าเนี่ย
มา ปรับคนละสี่พันแรงงานที่เป็นลูกจ้างในร้านของเธอเนี่ยแรงงานต่างด้าว
แล้วตั้งแต่ต้นซอยมาเนี่ยแม่ทำไมมาจับร้านเธออยู่ร้านเดียว นี่เธอถ่ายคลิปเอาไว้นะฮะ
เรามีคำตอบแล้วนะครับว่าใช่ตำรวจจริงหรือเปล่ามาจากตมจริงหรือเปล่า
ไปฟังทางคุณเตยก่อนคุณเตยเจ้าของคลิปนะครับเป็นเจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวนะฮะ
ชื่อร้านแซ่บแตกซิกอยู่ที่ดอนเมืองเป็นร้านชื่อดังแถวนี้เลยนะครับ
โพสต์คลิปร้องเรียนบอกว่าโดนรังแก่ไม่จบไม่สิ้น คุณเตยบอกว่าไม่เคยทำร้ายใครเลย
ทำไมเราต้องถูกทำร้ายในคลิปเนี่ยมีคนที่แต่งตัวเหมือนกับตำรวจนะฮะ
มาตรวจสอบแรงงานต่างด้าวที่ร้าน แล้วทำการปรับคนละสี่พันบาท
แต่เธอไม่ยอมนะเธอไปขวางรถตู้เอาไว้ ยืนยันว่าไม่ให้ใครเนี่ยมาจับลูกน้องของเธออย่างเด็ดขาด
บอกเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในคลิปเกิดขึ้นเมื่อสองสิงหาคมนะครับ
หลังจากนั้นนะฮะ เธอไปที่สอนอดอนเมืองนะไปแจ้งความแล้วก็วันนี้ก็ไปให้ปากคำเพิ่มเติมนะครับ
เธอบอกว่าวันเกิดเหตุลูกน้องโทรมาบอกบอกมีตำรวจหกคนมาที่ร้าน มาขอตรวจบัตรแรงงานต่างด้าว ค่ะ
พอไปถามว่ามาจากหน่วยไหนเขาบอกมาจากตม ซึ่งคุณเตยยืนยันว่าลูกน้องของเธอเนี่ย
ขึ้นทะเบียนแรงงานต่างด้าวถูกต้องตามกฎหมายทุกคน แต่ตำรวจที่มาบอกว่ามีสามคน
ที่ระบุที่อยู่ไม่ตรงกับเอกสาร ร้านก๋วยเตี๋ยวของเธอเนี่ยอยู่ดอนเมืองอยู่เขตดอนเมือง
แต่บัตรแรงงานต่างด้าวระบุว่าอยู่เขตบางเขน ซึ่งเธอบอกว่าอ้าว แล้วยังไงอะ
ก็ตอนไปทำเอกสารเขามีคนที่เป็นตัวแทนเป็นเจ้าหน้าที่ติดต่อกันอะไรกัน
เขาทำบัตรให้เธอก็รู้แค่ว่าลูกน้องของเธอต้องไปขึ้นบัตร
แล้วมาทำงานที่ร้านก๋วยเตี๋ยวของเธอซึ่งอยู่ดอนเมือง
กลายเป็นว่ากลุ่มตำรวจที่มาบอกว่าสามคนนี้ต้องเสียค่าปรับ
กรณีที่อยู่ไม่ตรงกับร้านที่ที่ทำงาน คนละสี่พันบาทสามคนเสียไปหมื่นสอง
ผมมาตรวจบัตรพวกพนักงานของคุณคุณจ้างต่างด้าวรู้ไหมว่าผิดกฎหมาย

แต่ว่าเด็กของเตยทุกคนมีบัตรครบถ้วนค่ะ

เขาบอกว่างั้นมันไม่พกบัตรเวลาเด็กเธอ
บอกว่าพี่คะความเป็นจริงแล้ว

คือวันนั้นเนี่ยคุณเตยเจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยวบอกว่า

เพราะไม่อยากให้ลูกน้องเนี่ยถูกคุมตัวไป
ก็จ่ายค่าปรับไปทั้งหมดสามคนคนละสี่พันก็หมื่นสองแต่ก็อดสงสัยไม่ได้ว่าเอ๊ะตกลงเขาใช่ตำรวจจริงหรือเปล่า ค่ะ
เป็นตมจริงหรือเปล่านี่นะฮะ
ตอนที่มาให้ข้อมูลให้ปากคำกับทางสอนอดอนเมืองนะฮะ
พันธุ์ตำรวจเอกณพัทรพงศ์สุภาพรท่านเป็นผู้กำกับการ กองปฏิบัติการอาชญากรรมพิเศษ
กองบังคับการสืบสวนของตมนี่ฮะ
ก็เลยมาพบเลยนะเพราะว่าเธอโพสต์คลิปในโซเชียลด้วย
นี่ฮะทางพันตำรวจเอกนภัทรพงศ์นะครับ ก็มาพูดมาคุย
แล้วก็ยืนยันว่าตำรวจที่ไปเนี่ยในคลิปเนี่ยเป็นตำรวจตมจริง
ก็ต้องจับกลุ่มแล้วก็เปรียบเทียบปรับจริงตามมาตราสามสิบเจ็ดวงเล็บสองพรบคนเข้าเมือง
ซึ่งระบุไว้ว่า เป็นบุคคลต่างด้าวไม่พักอาศัยณที่ได้แจ้งต่อพนักงานเจ้าหน้าที่
กรณีนี้คือเรื่องที่อยู่ คุณแจ้งว่าคุณอยู่เขตนี้ แต่คุณเปลี่ยนที่คุณก็ต้องแจ้ง
ถ้าไม่แจ้งมันก็ผิดกฎหมาย
ที่อยู่ไม่ตรงกับที่แจ้งกับที่ เจ้าพนักงานไว้นะ ครับ อ่า ค่ะเออ ถามว่าตอนนี้มันเป็นมาตราไหนค่าปรับต้องการ search ดูแล้วเขาก็ไม่บอกเลย นะที่ร้านตรงนั้นและที่สำคัญคือประเด็นคือถ้าผิดจะยอมรับผิดแต่เขาไม่แสดงบัตรกับเตยว่าเป็นเจ้าหน้าที่ ครับ แล้ว เนี่ยผมเอามาให้ คุณเตยดูแล้วเนี่ยครับ
เขาต้องแสดงครับไม่แสดงไม่ได้หรอกครับ

ทางตมท่านก็ยืนยันว่าทางตำรวจท้องที่เขาปรับนะ
แต่ตมเนี่ยมาตรวจสอบ เอาเป็นว่าคุณเตยเจ้าของร้านก๋วยเตี๋ยว ค่ะ
เธอบอกเธอก็ยังติดใจอยู่ ว่าเออขั้นตอนต่างมันมันใช่แบบนี้ไหม
หรืออะไรยังไงก็เลยจะนำเรื่องนี้ไปร้องเรียนขอความเป็นธรรม
ต่อคณะกรรมธิการแรงงานของสภานะฮะเพื่อให้ตรวจสอบเรื่องนี้